ยิงมั่วกลางงานบุญเด็กสิบเอ็ดถูกลุกหลงดับ
จริงข่าวนี้เล่าไปเมื่อวาน
แล้วเห็นจังหวะที่โอ้โหน้องได้รับบาดเจ็บ
กลายเป็นว่าเด็กสิบเอ็ดเนี่ยเสียชีวิต

ยังมีผู้ใหญ่บ้านโดนยิงที่ท้องก็เสียชีวิตอีก
ส่วนกำนันได้รับบาดเจ็บสาหัส
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมลองฟังเสียงปืน
โอ้โห

ปืนที่มันดังรัวนี้เกิดขึ้น
ในงานบุญเลือดที่กาลสินนะคะคุณผู้ชมช่วงสักตีหนึ่งได้
ตำรวจหนองกรุงศรีที่กาลสินไปตรวจสอบ
เขายิงกันตรงหน้าบ้านหนองชุมแสงใช่ไหม
แล้วกลายเป็นว่ามีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
สังเวยไปสองศพศพหนึ่งเราเรียกน้องเอละกัน
อายุสิบเอ็ดคือแค่ขอปู่ย่ามาดูหมอลำ

น้องเขาอายุสิบเอ็ดขวบจะไปมีเรื่องกับใคร

แต่นี่คือโดนลูกหลงกระสุนเข้าเบ้าตาเลยค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ใช่แค่น้องเอ
ยังมีอีกหนึ่งศพที่เสียชีวิต

ผู้ใหญ่ขวัญชัยแพนน้อยอายุห้าสิบห้าปี
ก็โดนยิงท้องเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วอีกคนนึงที่อาการสาหัสเนี่ยนะคะ

กำนันประสิทธิ์แฝงจันดา

นี่อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตนะคะ

ใครมายิงอะได้ยินเสียงปืนรัวแบบเมื่อกี้
นายชนะชัยสุวรรณทิพย์อายุสิบแปดปีค่ะ
เขาเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้านคือมาจากมหาสารคาม
แล้วก็มาดูมาดูหมอลำที่กาลสินนั่นแหละ
หลังจากนั้นเนี่ยก่อเหตุเสร็จแล้ว
ยิงคนตายแล้วแล้วตำรวจจับได้นะ

แล้วแบบมือยังแบบจับหัวไว้อยู่เลยนะ
เห็นว่าก็โดนไปจนน่วมเหมือนกันจากชาวบ้าน
คนก่อเหตุคนนี้เนี่ยนายชนะชัยเมายาด้วยคุณผู้ชม
เสพยามาสามเม็ดแล้วก็มาดูหมอลำ
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวชนะชัยเนี่ย

สาเหตุที่ชนะชัยทำชนะชัยเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่ารุ่นน้องโทรมาบอกเขา
ว่าโดนฟันเจ็บอยู่ข้างบ้านงาน

โมโหเดือดขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย

ทีนี้ตำรวจก็เลยตรวจค้นชนะชัย

น้องผมโดนฟันเนี่ยต้องเอาคืน
จังหวะนั้นชักปืนมา

น้องเอที่อยู่ตรงนั้นก็พลอยโดนลูกหลงไปด้วย

กำนันเอ๋ยผู้ใหญ่บ้านโดนยิงด้วยนะคะ
แล้วเบื้องต้นชนะชัยก็สารภาพกับตำรวจ

ทั้งเรื่องของการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ฆ่าและพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่

ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ปืนนี้อ้างว่าได้มาจากญาติเป็นมรดก

ตำรวจยังไม่เชื่อแล้วยังไม่ได้ทำแผน
เพราะว่าขนาดแค่ชาวบ้านจับตัวได้

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าหลังจากนี้ด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นข่าวที่คุณผู้ชมแจ้งเข้ามาเหมือนกันนะ
ว่ามีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันไประงับเหตุ
แล้วก็มีเสียชีวิตด้วยนี่ตาม ข่าวนี้ให้ค่ะ เออ